แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ที่คุณวรพรโปรยไว้เนี่ย ใจทำด้วยอะไร อืม
ที่สุพรรณบุรีนะครับผู้หญิงคนนี้อายุสิบแปดบอกว่าแฟนเก่าบุกมาที่ห้อง
ขอคืนดีเธอบอกไม่ยอมไม่เอาแล้วโดนทำร้ายฮะ
ปาดคอก่อนนะปาดคอแผลกว้างอย่างนี้นะสลบ
สลบเสร็จปั๊บตบตบให้ฟื้นแล้วเอามีดน่ะแทงไปบริเวณ
หน้าอกด้านซ้ายของเธอโอ้โห
ผู้เสียหายคือนางสาวพลอยอายุสิบแปดปีครับเล่าบอกว่ารู้จักกับแฟนเก่า
คือในแจ๊คอายุสามสิบสองปีคนนี้นะครับเพราะว่าไปฝึกงานที่ธนาคาร
แจ๊คเป็นรุ่นพี่หลังจากฝึกงานจบ
แจ๊คก็ทักไลน์มาจีบคบกันหกเดือน
แจ๊คเนี่ยมีพฤติกรรมดีมากตอนนั้นนะไม่เคยทำร้ายร่างกายนะครับ
แต่ไปด้วยกันไม่ได้เพราะเขาขี้หึงทำให้ทะเลาะกัน
ตัดสินใจเลิกกันครับเลิกกันด้วยดีนะเธอบอก
แต่นายแจ๊คนะครับก็ยังฟูมฟายมาขอคืนดีอยู่
มิถุนายนครับเธอกำลังเรียนหนังสือ
นายแจ็คส่งข้อความมาลาตายแล้วก็โอนเงินมาให้ สองหมื่นแปดพัน บาท
บอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายตอนที่อยู่ด้วยกัน
แต่เธอบอกเธอไม่อยากรับไว้แล้วก็โทรไปหาพ่อแม่ของแจ๊ค
บอกว่าเลิกกันแล้วนะแล้วก็ขอโอนเงินเนี่ยคืนให้พ่อให้แม่
วันนั้นครับช่วงเที่ยงนะครับก็คือวันเดียวกันนั่นแหละ
จับภาพในแจ๊คมาหาที่ห้องของฝ่ายหญิง
นี่แต่แจ็คไม่มีคีย์การ์ดไง
ก็เดินรอเดินรออยู่เข้าไม่ได้ก็ยืนคุยโทรศัพท์อยู่
เดินวนไปวนมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งอาศัยจังหวะคนเปิดประตูไงครับ
เขามีคีย์การ์ดเปิดประตูก็รีบเข้าไปกับเขาด้วย
ดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสามแต่ไม่มีใครอยู่ห้อง
แจ๊คเนี่ยแอบไปรอตรงบันไดหนีไฟเนี่ยฮะ
กระทั่งผู้หญิงเนี่ยกลับมาจากมหาวิทยาลัยคุณผู้ชม
รอจังหวะนี่นี่ ขึ้นมาชั้นสามแล้วขึ้นมา ชั้นสามแล้ว นะครับอ๋ อค่ะคือที่
กล้องนี้ก็จับภาพไว้ได้ตลอด
หอพักนี้นะครับมีทุกจุดเลยกล้อง
ฝ่ายหญิงกลับมาจากมหาวิทยาลัยนะครับ
เขารอจังหวะประตูห้องนะครับเปิดแล้วพุ่งผลัก
เธอเข้าไปในห้องนะครับเธอตกใจร้องให้คนช่วย
แจ๊คได้หยิบมีดพกจากกางเกงมาขู่แล้วก็ทำร้าย
เธอร้องขอชีวิตครับแต่ถูกเอามีดกรีดที่คอนะครับ
แผลใหญ่มากคุณผู้ชมผมเห็นภาพตอนที่ยังไม่เบลอนะนะครับ
แผลใหญ่มากในที่คอเนี่ยนะเธอเสียเลือดมากจนสลบ
มารู้สึกตัวอีกทีตอนถูกตบหน้าให้ฟื้นช่วงสลึมสลือนะครับในแจ็คขึ้นคล่อมร่างเธอแล้วทำยังไง
หนูก็สู้อะไรเขาไม่ได้หนูก็เลยได้แต่กรี๊ดค่ะ

แล้วเขาก็จับหัวหนูกระแทกค่ะ

หนูตื่นเพราะว่าเขาตบหน้าหนูค่ะ
ตกเหมือนแบบเรียกสติว่าหนูแบบ

มันมีคนมาช่วยหนูแล้วค่ะตอนนั้น

มาเรียกว่าแบบออกมาเถอะอะไรอย่างนี้

โดยหนูไม่รู้ว่ามันแทงทะลุหัวใจหนู
หนูก็ได้แต่กรี๊ดค่ะหนูก็พยายามจะหนี

พอหนูบอกเขาว่าไม่ไหว

แล้วเขาก็บอกว่ารอพี่ก่อน
เหมือนเขาจะตายตามไปด้วยค่ะ

ไม่รู้จะทำไงเธอร้องนะครับคุณผู้ชม
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

และพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยการกรีดแขนตัวเอง
นางสาวพลอยเนี่ยถูกมีดกรีดคอยาวห้านิ้ว
คุณผู้ชมเย็บยี่สิบกว่าเข็ม
ตรงบริเวณหัวใจเป็นรอยแทงเข้าไป
โดนนะห้องหัวใจฉีกขาดนะครับ
หมอผ่าตัดเปิดสวงอกเธอ
แล้วก็นี่แหละครับรักษา
ตั้งแต่กลางหน้าอกจนถึงท้องเนี่ยนะครับผ่าขนาดนี้เลย
แล้วก็แขนซ้ายถูกเฉือนไปกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นฉีกขาด
หลังจากแจ้งความตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
สองเดือนแล้วนายแจ๊คก็ยังไม่ได้รับโทษ
แล้วก็ยังให้ญาติผู้ใหญ่ติดต่อมาขอให้ยอมความเถอะยอมความเถอะ
นางสาวพลอยนะครับยืนยันจะดำเนินคดี
และต้องการให้นายแจ๊คติดคุกตลอดชีวิต

ทุกวันนี้อยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ

ล่าสุดกันจอมพลังครับพานางสาวพลอยเข้าพบ
พันธุ์ตำรวจเอกเฉลิมวุฒิวงเวียงจันทร์นะครับ

จังหวัดสุพรรณบุรีท่านยอมรับว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยใหม่ขาดประสบการณ์
คดีเลยล่าช้าแล้วก็รอพยานหลักฐานนะครับ
ติวิทยาศาสตร์และผลการตรวจร่างกายจากแพทย์
ยืนยันว่าจะเร่งสอบสวนและให้ความเป็นธรรม

ประสานกระทรวงยุติธรรมร้องขอการคุ้มครองพยาน
แต่เบื้องต้นสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
จัดกำลังสายตรวจในและนอกเครื่องแบบนะครับ
คอยตรวจตานะครับอพาร์ทเมนต์อยู่แล้วนะครับ
เจอขนาดนี้สภาพจิตใจก็น่าเป็นห่วงด้วยนะคะ
เพราะว่ารุนแรงมากจริงนะคะ